ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะครับ
มีคนร้ายเนี่ยใช้มีดไปจี้ชิงทรัพย์
แล้วได้เงินไปสามพันบาทนะฮะป้านี่ร้องไห้
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้นะฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
นะครับคนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์
ขี่ตามนะฮะแล้วก็วนรถออกมา
แล้วเดี๋ยวจะกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อก่อเหตุนะ
แล้วก็โดนสุนัขเนี่ยวิ่งไล่เห่าด้วยนะครับ
ก่อนจะขี่รถหนีไปนะครับ
นี่นะครับเป็นภาพจาก กล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่คนร้ายนะฮะที่ขี่จักรยานยนต์เข้ามาเนี่ยฮะ
แล้วก็จะเข้าไปก่อเหตุนะครับ
นี่ฮะคือตอนนี้ก่อเหตุแล้วนะครับ

คุณป้าเป็นคุณป้ามีอาชีพขายส้มตำนะครับ
ที่โดนคนร้ายเนี่ยมันจี้ชิงเงินไปนะฮะ
เหตุการณ์เนี้ยนะครับ จะเห็นว่าตอนที่ออกไปเนี่ย

ก็เกิดขึ้นช่วงค่ำนะครับสิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
เมื่อวานนี้นะฮะในซอยพระแม่การุณ
ตำบลบ้านใหม่อำเภอปรักเกร็ดจังหวัดนทบุรีนะครับ
ซอยนี้มืดนะฮะ นี่คือกลางวันเป็นซอยลักษณะแบบนี้ครับ
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคือนางสาวกาญจนาปานเม่งอายุห้าสิบสามนะฮะ

ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ

เราไปหาแม่ค้าขายส้มตำคนนี้นะครับ
ประการนะฮะที่ชาวบ้านเรียกขานกัน
นี่ครับคุณป้านะครับเป็นแม่ค้าขายส้มตำ
ที่ถูกคนร้ายเนี่ยมาจี้ชิงเงินไป
ป้าการบอกโดนไปเกลี้ยงเลยนะ
แล้วก็พาเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับคุณนฤทธิบุญนิ่ม
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะครับป้าการเนี่ย
เล่าไปก็ร้องไห้คุณนฤทธิ์บอกนะ
ประการบอกก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้หกโมงเย็นเพิ่งขายส้มตำเสร็จ
ป้าก็เดินหิ้วถุงอาหารเนี่ย

ปกติป้าก็จะทำเป็นกิจวัตรประจำวันแบบนี้
ก่อนกลับบ้านทุกวันพอขายส้มตำเสร็จ
ระหว่างที่กำลังให้อาหารสุนัขจรจัดอยู่เนี่ย
ก็มีผู้ชายขี่จักรยานยนต์เข้ามา
มาถึงก็ทำทีเป็นถามเส้นทางป้านะฮะ

ถามทางแล้วก็ขี่รถออกไปจากนั้นอีกห้านาทีวนกลับมา
วนกลับมารอบนี้ชักมีดขึ้นมาขู่
แล้วบอกว่าพูดคำหยาบก่อนเลยนะ

หลังจากนั้นก็กระชากผ้ากันเปื้อนของป้าที่ใส่อยู่นะครับซึ่งในนั้นมีเงินอยู่
กว่าบาทแล้วมันก็เอาไปหมดเกลี้ยงเลย
เหลือไว้ให้แค่เศษสตางค์ที่เป็นเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับ
ตอนนั้นนะครับหมาจรจัดที่ป้าเนี่ย
เอาให้เอาอาหารมาให้เป็นประจำเนี่ยมีอยู่สามตัวนะฮะ
ป้าบอกป้าจะเรียกมันอย่างนี้แหละนะ
เห็นว่าคนร้ายเนี่ยเอามีดเนี่ยมาจี้นะฮะ
แล้วก็เอาเงินเนี่ยนะครับพวกมันเห่าเลยนะฮะ
วิ่งจะเข้าไปจัดกัดคนร้ายด้วย
แล้วก็วิ่งไล่กวดรถของคนร้ายด้วย
สุดท้ายคนร้ายมันก็หนีไปจนได้
แม้ว่าเจ้านวลเจ้าดำเจ้าก้าวจะพยายามช่วยแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ทันนะฮะ
ป้าบอกว่าที่จำลักษณะคนร้ายได้เนี่ย
เป็นวัยรุ่นนะครับผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
กางเกงขาสั้นมาคนเดียวขี่จักรยานยนต์มา
หลังจากได้เงินจากป้าแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปป้าก็โทรแจ้งตำรวจ
ซึ่งป้าบอกว่าเงินที่มันได้ไปเนี่ยนี่คือน้ำพักน้ำแรงนะครับ
เป็นทั้งต้นทุนและกำไร ขายของมาทั้งวันกว่าจะได้เงิน
ไม่น่าจะมาจี้ปล้นแม่ค้าเลยนะฮะเพราะว่าเธอก็เป็นแค่แม่ค้าส้มตำ
หาเช้ากินค่ำแต่ละวันกว่าจะหาเงินได้เนี่ยก็ลำบากยากเย็นเหลือเกิน
ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะลูกแต่ว่ามันใจหายแค่นั้นแหละมัน
มันไม่น่ามีคนแบบนี้อะไรอย่างนี้ไง มันทำไมไม่ไปเอาที่เยอะกว่านี้
มันไม่คุ้มกับการที่มันทำแบบนี้ใช่ไหมหนูว่าไหม
ก็จะบอกว่าถ้ามาก็ขอดีก็ได้ไม่ต้องทำแบบนี้
ถ้าเกิดมันพลาดป้าก็ เจ็บเพราะว่าข้างหลังก็รออีกหลายชีวิต
นี่เห็นไหมคือถ้าหิวไม่มีเงินกินข้าวเนี่ยมาขอส้มตำข้าวเหนียวป้ากินดีกว่า
ใช่ป้าบอกอย่างนั้นป้าก็ยินดีให้
คือสามพันบาทสำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่แบบเงินเล็กน้อย
นี่คุณนฤทธิลองลองล้วงตามที่ประการบอกที่คนร้ายมัน มันมาก่อเหตุนะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ

ทดลองจำลองเหตุการณ์ให้ดูเฉยว่าเขาทำแบบนี้
ซึ่งอย่างที่บอก สามพัน บาทมันอาจจะเป็นแค่แบบเงินเล็กน้อยของบางคน
แต่สำหรับป้าการเนี่ยสามพันกว่าจะได้มานะคะ
ทีมข่าวเราคุณนฤทธิเนี่ยขออนุญาตป้าการเลยบอกว่า
ผมขอซ้อนท้ายไปขายส้มตำกับป้าวันหนึ่งได้ไหม

ตามติดชีวิตขายส้มตำกับป้าการหนึ่งวัน
ให้รู้สิว่า สามพัน บาทกว่าจะได้มาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็นขนาดไหน
ช่างภาพไทยรัฐทีวีเราอาสาเป็นคนตำส้มตำขายแทนป้าการค่ะ

ก็กลัวจะทำลูกค้าป้าเขาหนีหายไปหมด

ประการก็คอยสอนให้ทีมข่าวบอกว่าเออเนี่ยเงินมันสำคัญนะกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ง่าย

คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะมาลองช่วยคุณป้าการนะครับขายส้มตำ
จำนวนประมาณหนึ่งชั่วโมงดูนะครับว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่คุณป้าเขาขายเนี่ย
กว่าจะได้มาเนี่ยมันลำบากขนาดไหนนะครับโดยมีผู้ช่วยนะครับคือช่างภาพเป็นคนที่ตำส้มตำขายนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็ยืนซื้อกันเต็มเลยครับ
นี่ครับส่วนผมนี่ต้องตำส้มตำก็คือการ เอาไม้สับ หนูเอากระปุก
ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคืออย่างนี้ครับ สับมะละกอ
นี่ค่ะครับคุณนฤทธิก็สับมะละกอไปส่วนช่างภาพเรานู่น
ตำเป็นลูกมือป้าการอยู่นะคะอืมป้าการบอกว่าปกติเนี่ย
ชีวิตป้าการคือเริ่มต้นตื่นนอนตีสี่ไปซื้อของเตรียมมาขาย
ก็ขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแดดก็ร้อน
แต่ป้าแกก็ต้องทำแล้วค่ะครับถ้าจะขายให้ได้สามพันบาทเนี่ยนะ
ป้าการบอกแบบนี้ป้าต้องขายให้ได้แปดสิบห้าถุงต่อวัน
เพราะว่าถุงนึงเนี่ยสามสิบห้าบาทถ้าเป็นหมูน้ำตกถุงละห้าสิบบาท
ต้องขายให้ได้หกสิบถุงไก่ปิ้งไม้ละสิบบาท
ต้องขายให้ได้สามร้อยไม้อะค่ะถึงจะได้เงินสามพันบาท
ประการคืออยากให้คนร้ายเนี่ยได้เห็นและเข้าใจบ้างว่า
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละไม่ได้มีแต่เขาหรอกที่เดือดร้อนอะ
การก็เดือดร้อนคนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
แล้วยังจะมาปล้นมาจี้กันอีกมันเดือดร้อนไปกันหมด
มันลำบากจะแย่อยู่แล้วครับฝากไปถึงคนร้าย
หรือคนที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ดูไว้นะคะทุกคนลำบากเหมือนกันล่ะค่ะ
ตำรวจสภปากเกร็ดบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพ
จากกล้องวงจรปิดหารูปภัณฑ์คนร้ายแล้วก็เส้นทางหลบหนีนะคะ

คุณยังมีกำลังวางชา